นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
เพื่อแสดงพลังความจงรักพักดีและถวายเป็นราชศักระ
เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ปลูกดอกดาวเรืองให้บานสะพรั่งในครั้งนี้เป็นการแสดงถึงความตั้งใจ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงโอเลฟินส์ บริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติจำกัด
มีการพัฒนาด้านต่างเป็นลำดับจนก้าวขึ้นเป็นธุรกิจปิโตรเคมีครบวงจร
ครอบคลุมการผลิตและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีทั้งขั้นต้น ขั้นกลาง และขั้นปลาย
และการกลั่นครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในไทย และเป็นบริษัทชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก